มาดูข่าวแรกนี้ก่อนคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
เพื่อนบ้านแอบถ่ายเอาไว้ได้ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายเลยนะ

บ้านข้างบ้านเนี่ยกำลังเกิดเหตุการณ์ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มาทุบทำลายกระจกหน้าต่างอะไรเต็มไปหมดเลย

ใช่นะฮะไปดูคลิปกันก่อนนะครับที่เพื่อนบ้านแอบถ่ายไว้นะฮะ
โอ้โหเห็นคลิปเหตุการณ์ไหมครับคนข้างบ้านก็ถ่ายไว้ได้
แล้วก็ตะโกนบอกไปอย่าเฮ็ดกันอย่าทำแบบนั้นนะครับ
ส่วนคนที่กำลังทุบทำลายบ้านคนอื่นเพราะบ้านนั้นไม่มีคนอยู่นะคุณนะ

ผู้หญิงคนนี้เข้ามาทุบกระจกเลยแล้วบอกว่าอ้าวถ้าว่าฉันว่าบ้า
ฉันก็ทำแบบนี้เลยเออนะครับ
แล้วคนทำก็เป็นญาติกันแท้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านแดง
เจ้าของบ้านโพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกบอกว่าเป็นคลิปที่เพื่อนบ้านถ่ายไว้
ถ่ายไว้ให้เพราะตอนเกิดเหตุเนี่ยเราไม่อยู่บ้านนะครับ
หญิงที่มาพังบ้านเป็นน้า
ตัวของเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่างงกับน้าเธอเองเหมือนกัน

ถ้าจะว่าน้าบ้าแล้วทำไมต้องบ้ามาพังบ้านของเธอนะครับ

แต่ว่าเคยมาทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
เคยพาไปรักษาจนหายมาแล้วครั้งหนึ่ง
คิดเลยว่าจะกลับมาทำแบบนี้อีก
ครั้งนี้ก็ถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับ
ทีมข่าวเดินทางไปที่หมู่แปดที่ตำบลบ้านแดงครับ
ไปพบกับนางดอกล้ำพัฒนบุตรอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคนที่แอบถ่ายคลิปไว้ได้นั่นแหละครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงบ่ายนะครับ
ขณะที่เธอกลับมาจากสีข้าว
เห็นนางสงกรานอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
เอาเสียมมาทุบกระจกบ้านของนายอารมณ์
แล้วก็นางอุดมสุดศรีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุเองนั่นแหละ

แต่ผู้หญิงที่ก่อเหตุไม่ฟังเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
รู้ว่าเป็นเรื่องราวทะเลาะกันในครอบครัวหรือเปล่า
เป็นปัญหาภายในครอบครัวเองหรือเปล่านะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะจากที่ดูก็น่าจะเป็นคนสติดีอยู่นะ

ยังทำการทำงานรับจ้างนวดตามบ้านด้วยนะครับ
แล้วแล้วเฮือนเพิ่นหม่องใดที่มันห่างมันพังแตกกระจกแตกนู่นนี่นั่น กับกับบ้านหลังนั้นแหละแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วแต่หลังจากที่เพิ่นไปแจ้งความมา ไปแจ้งความ
มื้อนั้นเลยบ่ค่ะ ค่ะ ผู้ผู้ใดเป็นคนไปแจ้งค่ะ

ส่วนคนไปแจ้งความก็บ้านนั้นเขาแจ้งกันเองนะครับ
คุณดูสิคุณลุงท่านนี้คงนอนนิ่งเลยนะ

หรือว่าไม่อยากจะยุ่งหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ

ตอนที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านนะ

ทีมข่าวก็เลยไปดูที่เพื่อนบ้านแค่นั้นเองนะครับ
แล้วก็ไปที่บ้านของคนก่อเหตุด้วยนะ

นางสงกรานทีมข่าวตามไปถึงบ้านเหมือนกัน
ซึ่งบ้านอยู่คนละหมู่กัน

ไม่เจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับ